เรื่องแรกนี้เราจะเริ่มต้นกันที่
คลิปสุดฮอตประจำปี
ถูกต้องนะคะในปีที่ผ่านมาก็มีหลากหลายคลิปแหละที่ฮือฮาบนโลกโซเชียลนะคะ
วันนี้ทางไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีเนี่ย
ได้รวบรวมจำนวนคลิป ห้า อันดับ
ที่เรียกได้ว่ามีคนเข้าไปคลิกชมมากที่สุดตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
มีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
คลิปแรกนี้หนูน้อยสุดน่ารัก

ปลาทองของเขาเนี่ยที่อุตส่าห์เลี้ยงไว้ตายค่ะ คุณสุภกุล ตอนนี้คือไฮไลท์เนี่ยพอกดลงไปในชัก
โครกแล้วเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ไปแล้วอะปลาทองไปไหน เออ สงสารปลาทอง โอ้สงสาร
หนูน้อย เลยนะคะ คือ ปลาทองตัวเนี้ยที่เจ้าหนูน้อยเขาเลี้ยงไว้

ผูกพันระหว่างหนูน้อยกับสัตว์เลี้ยง เออนะครับ
ไปต่อกันที่คลิปวิดีโอสุดประทับใจ
อีกหนึ่งคลิปนะฮะซึ่งเป็นการแสดงบนสแตนเชียร์ในงานแข่งขันกีฬาสี
ของโรงเรียนกรยานวัฒน์จังหวัดขอนแก่น

เรียกได้ว่าได้รับเสียงชื่นชมจำนวนมากนะครับ
โดยถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนไม่นานมานี้

พร้อมมากแล้วไวมากนะคะ ก็เป็นคลิปที่หลายคนชื่นชม นี่

ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บซ้อมกันมาเป็นอย่างดี

แสดงความเข้มแข็งและความสามัคคีในการซ้อมนี่

อีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นอันดับที่
เหตุการณ์นี้เนี่ยถูกบันทึกไว้ภายในงานแต่งงานของบ่าวสาวคู่นึงค่ะ
โดยไฮไลท์ก็คือ เป็นนักพากย์ ตัวจริง เสียงจริงจากการ์ตูนโดราเอมอน ฉันก็ เป็นหนังตะลุงในเรื่องรายการ คนนะจ๊ะฟัง

ฟังหน่อยฮะ มีลูกแต่งงานม่อนดีใจด้วยนะ โดเรมอนอวยพร

เป็นผู้พากย์เสียงโดราเอมอน
แต่เราเนี่ยไม่โดเรมอนแล้วคุณ
คนคอแห้งนะคะ คนขวาเสื้อชมพูเนี่ยคือคุณสันสนีวัฒนานุกูลนะคะ
อันดับที่สองนะคะจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ค่ะเป็นคลิปจากเหล่ากำลังพลกองพันฐานราบมณฑลฐานบกที่ สิบเอ็ด
รวมพลกันออกมาแปรอักษรในเพลงคืนความสุขนั่นเอง พร้อมเพรียงมากๆนะคะ
แล้วก็หลังจากจากคืนความสุขเท่ๆแบบเนี้ยปุ๊บอยู่ดีๆ มีการ รับเปลี่ยน่ โฉมดีดนิ้วปุ๊บ นี
แว้นฟ้อหล่อเฟี้ยวกันเลย ก็เป็นลีลาที่ประทับใจชาวเน็ตเป็นอย่างมากนะคะ
เผยแพร่คลิปนี้ครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ล่าสุดผู้เข้าชมแล้วกว่าหนึ่งล้านสามแสนครั้งค่ะ
ภาพเหล่านี้ออกมาทำให้คนรู้สึกว่าเออใกล้ชิดกับทหารมากยิ่งขึ้น ทหาร ไม่ได้ดูดุไม่ได้ดูแค่ฝึกวินัยอย่างเดียวใช่ดูแบบเป็นกันเอง

และอันดับที่หนึ่งค่ะ
มาในเครื่องแบบและท่าเป๊ะเหมือนกันนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นบุคคลในเครื่องแบบแต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยโชว์เต้นบีบอย
บริเวณหน้าสแตนเชียร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นงานแข่งขันกีฬากองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ถูกเผยแพร่ใน YouTube ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

กรี๊ดเต็มเพราะว่าโอ้โหมันฉีกลุคจากแบบปกติ
ฮับตะเบะตะเบะอันนี้เต้นกันเป๊ะเป็นบีบอยเลยทีเดียว

ใช่ ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชมแล้วกว่าหนึ่งล้านสามแสนครั้งนะคะ
ยอดวิวเนี่ยใกล้เคียงกับพี่ทหารจากอันดับสองเลยทีเดียว

เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเขาจะมีแบบเต้นลงไปกับพื้น

โอ้โหโอ้โห

เออคือต้องบอกว่า เป็นความสามารถที่ซ่อนตัวอยู่ในตำรวจไทย

และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับนะคะที่เป็นคลิปยอดนิยมจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
ที่เรามาฝากคุณผู้ชมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้ค่ะ